มาดูเรื่องราวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ในการลุยศึกฟุตซอลชิงชำโลกที่ประเทศโคลัมเบีย
ไปดูความเคลื่อนไหวของพวกเขากันหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่แพ้รัสเซียมาความเคลื่อนไหวล่าสุด

อาจจะต้องเสียตัวรับคนสำคัญอย่างเลิศชายอิสราสุวิพากร
หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บครับ

ศึกฟุตซอลชิงช้ำโลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบีย
หลังจากเกมแรกนั้นประเดิมสนามไทยแพ้ให้กับรัสเซียไป สี่ ประตูต่อ หก
ช่วงเช้าครับนักเตะมีการลงสระนะครับ
เพื่อพักผ่อนกันผ่อนคลายกันนะครับ
ส่วนในช่วงเย็นครับได้มีการยืดเส้นกล้ามเนื้อ
ซึ่งสภาพทีมนั้นทางด้านเลิศชายอิสระสุวิภากร
ตัวหลังคนสำคัญก็มีอาการบาดเจ็บนะครับ
และมีโอกาสที่จะชวดลงสนามในเกมที่จะพบกับคิวบาร์
ทำให้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ
อาจจะส่งทางด้านจิรวัตรสอนวิเชียน
หรือไม่ก็กฤษฎาวงแก้วมายืนเป็นตัวรับแทน
ในชุดห้าคนแรกครับ
ส่วนของเลิศชายในขณะนี้ก็คือว่า
เมื่อ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยเขารู้สึกมีอาการปวดหลัง
ซึ่งเป็นอาการที่เมื่อสองสามปีก่อน
ที่เขา เคยได้รับ การเยียวยามา
แต่ว่าก็คงจะต้องรอดูว่าในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้

แต่ว่าพระราชัยก็จะมีความสำคัญอย่างยิ่งกับกับทีมฟุตซอล

ซึ่งทางสตาร์ฟโค้ชนั้นเน้นให้นักเตะนั้น
เล่นตามเกมแบบไม่กดดันตัวเอง
และจะเน้นชนะให้ได้นะครับ
เพื่อที่เกมต่อไปในการเจออียิปต์นั้นจะเล่นง่ายขึ้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คาดว่าไทยกับอียิปต์นี่แหละครับ

ในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ

จะพบกับคิวบาร์ในช่วงเช้าของวันพุธที่สิบสี่กันยายนนี้
ในเวลา แปดนาฬิกาครับ